พื้นที่เขาไปขอพรขอโชคขอลาภที่ไหนกันบ้างนะคะที่แรกค่ะไปที่วัดปาง
ชาวบ้านนับร้อยคนไปร่วมพิธีแก้บนไอ้ไข่โคตรเศรษฐี
ไอ้ไข่บนยอดดอยสูงที่ตอนนี้กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยค่ะ
เพราะว่าให้โชคติดต่อกันมาทุกงวด
โดยงวดวันที่สามสิบที่ผ่านมาก็มีคนโชคดีนะคะ
จากเลขปลายประทัดชาวบ้านเขาเอาไปเสี่ยงโชคแล้วก็ได้รับรางวัลมา
เช้าวันที่หนึ่งมกราคมก็เลยถือโอกาสวันขึ้นปีใหม่
นำไข่ไก่มาแก้บนถวายซะ

ถือว่ามาขอบคุณไอ้ไข่ที่ให้โชคให้ลาบอย่างต่อเนื่อง
ผู้โชคดีรายหนึ่งนะคะบอกว่ามาไหว้ไอ้ไข่เศรษฐีสองครั้ง
แล้วก็ได้รับโชคไปสองงวด
ได้เงินไปหลายหมื่นบาทเลยนะคะ
ส่วนอีกคนนึงคุณผู้ชมมาขอโชคแล้วได้แบบเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ
เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ห้าใบ
ถูกรางวัลถึงสี่ใบคุณผู้ชม
ถูกทั้งรางวัลที่สามรางวัลเลขหน้าสามตัวและเลขท้ายสองตัว

วัดทุ่งขี้เสือที่ตำบลชมพูอำเภอสารพีนะครับ
ก็มีพิธีบวงสวงไอ้ไข่พ่อท่านเพิ่ม
ขออภัยไอ้ไข่พ่อท่านเทิมนะครับ
อันเชิญมาจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยนิมนต์เกจิอาจารย์เก้ารูปมาเจริญพุทธมนต์
ชะตาแบบล้านนาแล้วก็ปลุกเสกไอ้ไข่รุ่น

โดยระหว่างที่เกจิอาจารย์ท่านกำลังสวดมนต์อยู่นั้นนะครับ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาร่วมงานนะคุณ
คือมีอาการคล้ายถูกสิง
มือไม้สั่นลุกขึ้นร่ายรำ

คนที่ไปร่วมงานด้วยก็ตกตะลึงนะครับ
ชาวบ้านก็บอกเอ๊ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าสิงอะไรหรือเปล่านะฮะ
แต่ตอนนี้เธออาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
หลังจากที่ดื่มน้ำดื่มท่านะฮะ
สบายดีนะชอบก็ ก็เสืออยู่นี่สบายดีก็ สบายดีนะชอบก็ชอบ ออกมาโพดรักค่ะ เอาเข้าไปต่อ นะ
แซ่บเนาะ

สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโน

พอเสียขึ้นมาอยู่บนนี้ม่วนกันครับ ม่วนว่ะเพิ่นว่าม่วนว่ะ ม่วนเนาะ

ค่ะแล้วก็เมื่อกี้แบบเหมือนกับพูดไม่เป็น

หลังจากที่มีคนมาให้น้ำแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ก็มีอาการปกตินะฮะ

หลายคนพอไปร่วมงานก็ไปส่องขันน้ำมนต์
แล้วก็ดูทูปเสี่ยงทายกันนะครับ
ทีนี้พาไปต่อเลยคุณผู้ชมที่วัดโสมณัฐ ตุ้มท่าที่พะเยานั่นเองนะคะ
ชาวบ้านเขาไปที่วัดนี้เพื่อที่จะร่วมกันปั้นกุมารเทพไข่
หรือว่าไอ้ไข่นี่แหละค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่แบบนี้
นี่ถือว่าเป็นการสร้างรูปปั้นไอ้ไข่รูปปั้นแรกของจังหวัดพยาวนะคะ
ก็มีการปั้นแล้วก็ทำพิธีพุทธาพิเศษแบบล้านนาเป็นกุมารเทพสองภาค
เพื่อให้คนเข้ามากราบไหว้มาขอโชคลาภกัน
ซึ่งไอ้ไข่องค์นี้พระครูใบดิกาทศพลยานเวทีหรือว่าครูบาหนุ่ยเนี่ย
มีความสูงประมาณเมตรครึ่งนะคะ
ไอ้ไข่ที่นี่ต้นตำรับอีกที่หนึ่งที่นครศรีธรรมราช
เป็นการเตือนสตินักเที่ยวอย่าได้ประมาทแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองตลอดเวลา
มาตรการเข้มงวดนะคะแล้วก็บอกด้วยนะคะว่านักท่องเที่ยวถ้าอยากจะโชคดีนะ
ให้เช่าเหรียญหัวนโมของวัดไปป้องกันโควิดระบาดตามความเชื่อโบราณกันด้วย
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อแต่ละพื้นที่นะคะ